ที่วัดแห่งหนึ่งเป็นศึกระหว่างพระสงฆ์สองรูป
นะฮะรูปหนึ่งอายุเยอะกว่ารูปหนึ่งอายุน้อยกว่า
แต่เขาก็มีปากเสียงกันมาพอสมควร
เหมือนหยอกล้อแต่ไม่รู้หยอกล้อแบบว่าเหมือนแบบกระแนะกระแหน่กันไปมาเล่นกันไปมา
เหลืองทำให้ฝ่ายหนึ่งมรณภาพเลยนะฮะไปเจาะประเด็นพร้อมกันเลยครับ
นี่คือสภาพศพของพระกุมาตรที่ถูกทำร้ายร่างกายจนมรณภาพ
ซึ่งคนร้ายไม่ใช่ใครที่ไหนคือพระลูกวัดที่เดียวกัน
สาเหตุเกิดจากการหยอกล้อเล่นกันจนบานปลายกลายเป็นเรื่องใหญ่

ก่อนจะจบลงด้วยการชกต่อยกระทืบตายคาสาราการเปลี่ยนของวัด
ตำรวจสพครองลานจังหวัดกำแพงเพชร
รุดไปตรวจสอบเหตุการณ์พระฆ่ากันตายบนสาราการประเรียน
ของวัดบ้านใหม่ทงชัยตำบลครองลานพัฒนาอำเภอครองลาน
ชนะสูตรพลิกศพพระกุมาตรอาบสุวรรณอายุหกสิบสี่ปี
ที่ถูกกระทืบจนหัวแตกเป็นแผลชะกัน

ร่างกายมีร่องรอยฟกช้ำทั้งตัวเสียชีวิตในเวลาต่อมา
พระสมจิตแซ่เติ้ลอายุสี่สิบห้าปีพยานซึ่งอยู่ในเหตุการณ์เล่าว่า
พระทั้งสองรูปทะเลาะกันและพูดจาเสียดสีกันเป็นประจำ
ก่อนเกิดเหตุพระอเนกเข้ามาพูดหยอกล้อ
แต่พระกุมาตรไม่เล่นด้วยจึงไล่ให้ไปไกล
พระอเนกจึงเดินออกไปพร้อมกับสะบัดจีวอนใส่และไปถูกหน้าของพระกุมาตร
จากนั้นก็เกิดศึกน้ำลายก่อนจะบานปลายกลายเป็นเหตุชกต่อยกัน
พระกุมาตรอายุมากกว่าตัวเล็กกว่าสู้แรงไม่ไหว
ถูกพระอเนกทั้งต่อยทั้งกระทืบจนแน่นิ่งไป
หลังพระอเนกตั้งสติได้ก็โผล่เข้าไปจับหน้าอกคลำดูชีพจรของพระกุมาตร
พร้อมกล่าวคำขอโทษว่าไม่ได้ตั้งใจก่อนจะวิ่งหนีหายออกไปจากวัด
ปุ๊บหลวงตาก็ลุกขึ้นมาก็ไม่พอใจ เขาเลยลุกขึ้นสู้ แล้วก็เอามือตบหน้าเขาหน่อยนึง
แล้วก็เอาจริงจังนะหลวงตาเอาจริงเหรอผมแค่ล้อเล่นนะ
ถึงแม้จะหลบหนีแต่ด้วยความที่
ไม่ใช่โจรโดยสันดาลทำให้พระอเนกจนมุมตำรวจหนีไปได้ไม่ไกลจากวัด
ถูกนำตัวมาศึกเพื่อรับโทษทัน
เจ้าตัวอ้างไม่ได้มีเจตนาทำร้ายให้ตายแต่แค่บันดาลโทษะจึงยั้งมือเอาไว้ไม่อยู่
ตำรวจสืบปมหลังพระทั้งสองรูปพบว่าอาจจะมีอาการทางจิตเพราะมีประวัติกินยามระงับอาการ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ได้ศึกออกไปเพราะมีปัญหาเรื่องผู้หญิงแล้วกลับมาบวชใหม่
ขณะที่พระกุมาตรเดิมทีจำพรรษาอยู่ที่วัดเขาแก้วในป่าในเขา
แต่เกิดความกลัวจึงลงมาจำพรรษาอยู่ที่วัดใหม่ทงชัย
เมื่อโคจรมาพบกันในที่สุดก็เกิดเหตุร้าย
เหตุการณ์นี้สร้างความเศร้าใจให้กับคนในครอบครัวของพระกุมาตร
จัดพิธีบำเพ็ญกุศลศพที่วัดวังตะแบกอำเภอครองลาน
ญาติบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ขอให้เป็นอุทาหรณ์เรื่องความใจร้อน
ไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้กับใครอีก
เราก็ไม่อยากให้มันเกิดกับใคร
กับเราเองเราก็ไม่อยากให้มันเกิดเหมือนกัน
แต่ก็คนที่ทำร้ายตำรวจจับกลุ่มไว้แล้ว
เราก็รู้สึกโอเค
คดีนี้ตำรวจแจ้งก็หาพระอเนกฐาน
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
สรุปสำนวนส่งฟ้องไปตามกฎหมาย
งานนี้ชาวบ้านต่างจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์
ส่วนใหญ่รับไม่ได้ที่ต้องเห็นพระฆ่ากันเอง
คราบเลือดเปลือเปื้อนผ้าเหลืองอีกครั้ง
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน